สิบนิ้วพนมโลโกมลงกรา
แทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี
รู้แล้วว่าทำไมน้องปลื้มถึงเลือกเพลงนี้เป็นเพลงเก่ง
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่เข้ากับวิธีการร้องของปลื้ม
การเอื้อนการลูกคอต่าง

ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องปลื้มนะครับนักสู้ชีวิตของเราร้องได้

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง

มีความสุขเหลือเกินนะครอบครัวนะคะนะดีใจค่ะได้ค่ากับข้าวค่ะนะ

สองหมื่นบาทครับ เป็นเงินทุนสู้ชีวิตใน

แต่ว่าก่อนจะจากกันไปพี่เป๊กถามปลื้มนิดนึง
ปื้มมีเคล็ดลับอะไรในทัศนคติ
ที่ทำให้เรารู้จักช่วยครอบครัวเรา
ให้ผ่านพ้นทุกวิกฤตไปได้
ปลื้มช่วยบอกพี่เป๊กแล้วก็บอกคุณผู้ชม
หรือว่าเพื่อนในวัยเดียวกันที่ดูรายการของเราอยู่หน่อยได้ไหม
ก็คือผมจะคิดว่า
ผมเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองด้วย
ก็เลยอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่
เราเอาเวลาตรงนี้ไปทำให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดดีกว่าครับ

ผมไม่เบื่อครับเพราะว่าผมเป็นคนที่รักในสิ่งนี้อยู่แล้ว
การร้องเพลงครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ
ก็เลยไม่เบื่อครับผมเพราะว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
แล้วอย่างไปทำงานรับจ้างปัดกวาดเช็ดถูอย่างนี้
เด็กรุ่นปลื้มวัยปลื้มแบบนี้แน่นอนไม่อยากทำ
ครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่อยากทำครับ
แต่ มาคิดว่าแม่เขาเลี้ยงเรามาเหนื่อยแค่ไหน
เราทำแค่นี้ให้แม่ไม่ได้เหรอคิดว่าต้องทำเพื่อแม่
ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครับครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำได้ดี
นั่นก็แน่นอนว่าถ้าสิ่งที่เราอยากทำ
เวลาเราทำแล้วมันก็จะยิ่งเยี่ยมยอดขึ้นไปอีกนะครับ
ก็เป็นเด็กที่คิดดี ก็ขอให้คิดดีแบบนี้ต่อไป
แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปนะครับน้องปลื้ม
เอาละ วันนี้นะครับให้น้องได้ร้องได้เท่านี้ก่อนนะครับ
ต้องกลับมาเชียร์น้องปลื้มคนนี้กันใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
จากรายการของเราค่ะไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนค่ะ
ดูต่ออีกรายการเลยค่ะดูเพื่อเป็นกำลังใจ
ดูเพื่อให้ใจแช่มชื้นและแข็งแกร่งค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
นะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกฝ่ายทุกหน่วยงานนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่ทำให้ครอบครัวได้ครับ
ถึงยังจะไม่ถึงเป้าหมาย แต่ปลื้มจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ

แล้วเวลาเราเห็นแม่เราเหนื่อยรู้สึกยังไงครับ
เราก็คิดว่าเราต้องช่วยแม่แล้ว แม่จะได้เหนื่อยน้อยลงครับ

ถึงเพลงเป้าหมายแล้วสี่หมื่นรออยู่ข้างหน้า
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ
สังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหล
ส่งกระทงสองเราแยกทา
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องปลื้มร้อง